คุณผู้ชมคะมีเจ้าของร้านอาหารทะเลที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีอะค่ะ
ถูกคนร้ายยิงสี่นัดเสียชีวิตคาบ้านเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมานะคะ
คือผู้ชายคนนี้ที่เสียชีวิตเนี่ยค่ะเขาเพิ่งมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้แค่สองวัน
แล้วก็มาเกิดเหตุถูกยิงเสียชีวิตเลยนะคะ
ตำรวจสพชะอำก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
เพราะว่าได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตเป็นบ้านไม่มีเลขที่นะคะ
ในห้องนอนเนี่ยพบศพนายอำพินโตแก้วอายุห้าสิบปีเป็นเจ้าของร้านอาหารทะเล

จมกองเลือดเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
หน้าบ้านก็มีญาติญาติยืนกอดกันร้องไห้อะค่ะ
ตำรวจก็คุยกับลูกจ้างร้านอาหารทะเลที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ก็ได้ข้อมูลมาลักษณะแบบนี้นะคะว่าตอนที่เขาก็นั่งกินข้าวกันอยู่
ที่กระต๊อบใกล้ใกล้กับบ้านที่เกิดเหตุนี่แหละ
ว่าคนร้ายน่าจะมาจากข้างบ้านข้างบ้านเป็นป่าค่ะ
แล้วปีนขึ้นไปที่ระเบียงบ้านเปิดประตูเข้าไปยิงสี่นัด
เพราะว่าลูกจ้างร้านอาหารทะเลที่อยู่ใกล้บอกว่าก็ได้ยินเสียงปืนสี่นัดจริงนะคะ
ก็วิ่งไปตามญาติของผู้ตายให้ออกมาดูนะคะ
แต่พอไปถึงเปิดประตูเข้าไปเห็นว่าผู้ตายคือถูกยิงเสียชีวิตไปแล้ว

ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนะคะ
เป็นบ้านที่เพิ่งสร้างใหม่ยกพื้นสูงเป็นบ้านชั้นเดียว
อยู่หลังร้านอาหารทะเลแถวแถวสะพานปลา
ในบ้านยังไม่ได้มีการจัดวางข้าวของอะไร
เพราะว่าผู้เสียชีวิตเพิ่งมาอยู่บ้านหลังนี้ได้แค่สองวันนะคะ

คืนที่สองตัวผู้เสียชีวิตมานอนแล้วก็ถูกยิงตายเลย
จุดที่ถูกยิงคือที่ห้องนอนนะคะ
แล้วก็มีฟูกอะค่ะเปื้อนเลือดยังอยู่เลยนะคะ
ทีมข่าวก็ขออนุญาตสำรวจภายในบ้าน
ระเบียงข้างบ้านมีรอยรองเท้าผ้าใบผู้ชายค่ะ
คาดว่าไม่น่าจะใช่รอยรองเท้าของคนในบ้าน
เพราะบ้านหลังนี้ก็มีแค่ตัวผู้เสียชีวิต ภรรยาและลูกสาว
คนงานที่ร้านอาหารที่เข้าไปพบศพคนแรกบอกว่าทันทีที่เข้าไปถึงห้องนอน
ก็เห็นผู้เสียชีวิตเนี่ยนอนคว่ำหน้าทับแขนขวา
ส่วนแขนซ้ายมีโทรศัพท์มือถือหนีบอยู่ก็เลยรีบพลิกศพและปั๊มหัวใจค่ะ
ช่วยชีวิตเขาเพราะเขาเห็นรอยเลือด ยังไงก็ต้องแบบช่วยชีวิตก่อนไม่
ครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะเราเป็นคนผู้เห็นคนแรก
ตอนนั้นคิดว่าน่าจะยิงปืนเล่นหรือเปล่าครับ แต่มันไม่ใช่
ทีมข่าวก็ไปที่วัดนะคะที่ประกอบพิธีทางศาสนาให้กับนายอำพินผู้เสียชีวิตนะคะ
ญาติญาติร้องไห้ด้วยความเสียใจนะคะ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะชื่อว่านางสาวมุกน้อยใสอายุ
ให้ข้อมูลว่าก็อยู่กินกับสามีได้สิบกว่าปีนะคะ

ถูกยิงไม่มีลางบอกเหตุอะไร

นางสาวพรลูกสาวของผู้เสียชีวิตเล่าทั้งน้ำตาเลยว่าก่อนเกิดเหตุ
พ่อยังโทรศัพท์มาบอกเลยว่าพี่มุกทำกับข้าวให้พี่มุกก็คือภรรยานะคะ
ทำกับข้าวให้เดี๋ยวไปส่งนะผ่านไปสักพักมีคนมาบอกว่าพ่อถูกยิง
ลูกสาวบอกไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรแต่ก็ยอมรับว่าพ่อเล่นการพนัน

ล่าสุดพ่อเอาปืนไปจำนำ
เหมือนคนร้ายจะรู้หรือเปล่า
ว่าพ่อไม่มีปืนก็เลยบุกมาก่อเหตุแบบนี้
วันหนึ่งเขาแบบไปจำนำไว้อะ
เขาไม่มีในคืนนั้นแล้วเขาก็มาโดนยิงนะพี่
เขาโทรไปหาเมียเขาเขาบอกว่า
ทำกับข้าวมาให้พี่ด้วยนะพี่หิวข้าว
วางไปไม่ถึงสิบนาทีพี่คนวิ่งมาตามแล้วอะ

เห็นผู้ชายสองคนกระโดดออกจากระเบียงไป
แล้วหนูก็ให้พี่นำหน้าหนูไปก่อนเพราะหนูก็กลัว
พี่หน้าไปปุ๊บเขาเข้าห้องไปเห็นพ่อหนูนอนฟ่ำอยู่
พอนั้นเขาพลิกพ่อลงมาเขาก็ปั๊มหัวใจ

เพราะว่าเรื่องส่วนตัวเขาเขาจะไม่ค่อยระบายให้เราฟังเท่าไหร่
เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าชอบไปเล่นการพนันค่ะ
แล้วถ้าเขามาบอกเราเราอาจจะไม่ให้เขาออกไป
อะไรอย่างนี้เขาจะไม่เล่าเลยค่ะเรื่องอะไร
ทีมข่าวก็พยายามจะคุยกับญาติญาติของผู้เสียชีวิตคนอื่นนะคะ

บอกว่าตัวผู้เสียชีวิตเองเขาก็มีธุรกิจหลายอย่าง
ก็ไม่ค่อยได้บริหารงานที่ร้านอาหารทะเลเท่าไหร่

และผู้เสียชีวิตเองเนี่ยค่ะคุณแม่ของเขาเนี่ย
เสียชีวิตไปเมื่อสิบเอ็ดกรกฎาคมก็คือสิบเก้าวัน
เพิ่งจะมีการเจรจาการบริหารงานของร้านอาหาร
ตอนแรกก็ไม่ค่อยจะลงตัวแต่ตอนนี้ก็ลงตัวแล้ว
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับร้านอาหารทะเล ตำรวจก็เลยมีการควบคุมตัว
คนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยไปสอบปากคำนะคะ ครับ
คนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนแรกคือหลานเขยอืม
นำตัวไปสอบปากคำแต่หลานเขยคนนี้บอกว่า
ผมไม่เกี่ยวไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย
พลตำรวจรีเทียนชัยคามปโสผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี
ก็มีการประชุมติดตามความคืบหน้าคดีนี้นะคะที่ห้องประชุมของสภ.ชะอำ
กำชับทีมสืบสวนสามชุดเร่งไล่ล่าคนร้ายค่ะ
ตั้งเอาไว้สามเรื่องค่ะคุณผู้ชมเรื่องการพนันเรื่องธุรกิจ
หรือเรื่องชู้สาวยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะคะ